สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดๆเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตนะครับ
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับชาวนาก็คือกระดูกสันหลังของชาติ
แต่ชาวนาหลายคนครับและหลายครอบครัวต้องประสบกับปัญหาหนี้สินท่วมตัวที่หาทางออกไม่ได้
ชีวิตของครอบครัวชาวนาที่มาในวันนี้ก็เช่นกันครับ
เขาต้องหยุดอาชีพเป็นชาวนาที่เขารักต้องเสี่ยงกับภัยพิบัติเสี่ยงกับภัยหนี้รายวัน
ที่หาไม่พอจ่ายและสุขภาพก็ย่ำแย่
และที่สำคัญครับลูกต้องเสียสละอนาคตทางการศึกษาเพื่อมาช่วยครอบครัว

บ้านที่ป้าอยู่ทุกวันนี้ก็มีป้ามีลุง ลุงแกก็ป่วย
แล้วก็มีน้องไทยเขาทนเห็นแม่ลำบากไม่ไหว
ก็เลยจำต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่อีกแรงหนึ่ง
แล้วก็เลี้ยงหลานไว้อีกคนนึงน้องออมอายุเจ็ดขวบ
ทุกอย่างที่เขามาจ้าง ป้าจะทำได้หมด เพื่อได้เงิน

บ้านป้ากำลังจะถูกยึด เขาให้เวลาป้าอีกไม่นาน
ใครช่วยแม่

คือนาล่มแล้วเราก็ไม่มีทุนที่จะทำ
บางครั้งเราก็ได้บางครั้งเราก็เสีย
ที่นานี่ผมเช่าเขาตลอดเลยครับเช่าเขาทั้งหมด
เพราะผมไม่มีที่นาของตัวเอง
ปีไหนถ้าฝนชุกเราก็เก็บเกี่ยวไม่ค่อยได้ดีราคาก็ถูก
ปีห้าสี่ น้ำท่วมมากที่สุดแล้วปีนั้นเสียหายมากที่สุด
ข้าวกำลังเหลืองหางเลยน้ำท่วม
ท่วมยกพื้นเลยหมดเลยเจ็ดสิบไร่ป้าไม่เคยเกี่ยวข้าวได้จนรวงเดียว

มาเว้นช่วงสองปีสองปีนี้ก็คือแรงตลอดเลย
ก็หวานข้าวไปแล้วหกสิบกว่าไร่
เหมือนถ้าน้ำตาป้าเอาเข้านาได้ป้าจะดั้งร้องไห้

แมลงตายหมดจริงๆนี่ค่าปุ๋ยค่ายาค่าน้ำมันป้าติดเขาไว้เต็มหมด
เราไม่มีต้นดอกส่งเขา เขาก็เอาดอกมาเป็นต้นเข้าไปอีก
ถึงแม้ว่าจะหมดเนื้อหมดตัวหมดบ้านเขาจะมายึดบ้านอะไรอะไรก็ช่าง
ป้าก็ยังรักนาอยู่ ทุกคราวถ้าเห็นข้าวสวยงาม
ป้าไปเดินดูข้าวป้าป้าจะก้มลงกราบแม่ธรณี พ่อเราเลิกทำนากันดีไหม
เราชาวนา ถ้าเราเลิกทำนาเราจะไปทำอาชีพอะไร
ถามว่าใจเนี่ยจะขาดไหมใช้คำว่าเลิกทำนาจะขาด
เพราะเรารักนาเราอยู่กับอาชีพนี้มานาน
แต่เหมือนถ้าเรายิ่งทำไป เหมือนยิ่งเอาเราไปจมหนักอะ

ป้าก็หันมาหันมาเช่าที่ทำไร่ข้าวโพด
ต้องใช้ท่อใช้สายดึงน้ำรถ ป้าก็ไปกู้ทุนเอาท่อเข้ามาอีก
ที่แรกรถขึ้นได้สวยแต่พอฝนตกมาน้ำมันขังที่ตรงนั้น
ข้าวโพดก็เลยเหลืองลงเหลืองลงตาย
เอาใหม่อีก ทำผัก เป็นมะเขือยาว จ้ะทำเยอะมาก
มันเหมือนสุดในชีวิตของเรามันสุด
สุดอะ
ทุกอย่างที่เขามาจ้าง ป้าจะทำได้หมด
ขอให้ได้เงินมาแต่ละวัน กลางคืนตีหนึ่งป้าต้องลุกมาทำกับข้าว
พอตีห้าป้าวิ่งขายรอบหมู่บ้าน แล้วก็มีน้องไทย
เขาทนเห็นแม่ลำบากไม่ไหวคือคนเดียวจริงๆ
เขาก็เลยจำต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่อีกแรงหนึ่ง
แม่ผมก็ไม่ค่อยแข็งแรง ปวดเข่าเขาปวดเข่าเดินมากก็ไม่ได้
แต่เขาก็ต้อง อดทนไปฉีดยารับจ้างฉีดยาครับเอาเงินมาจ่ายรายวัน
ฉีดยาในไร่ข้าวโพดกับลูกชาย คนเขาไม่ค่อยรับจ้างกันอาชีพนี้
เพราะมันลำบากมากมันเสี่ยงกับตาบอดได้ใบข้าวโพดมันบาด
ถังก็หนักพอแล้วเพราะมันมีมอเตอร์ข้างหลังอีกลูกใหญ่เหมือนกัน แล้วน้ำอีก ยี่สิบห้า ลิตร
มีวันหนึ่ง แม่เขาปวดขาเขาก็เดินล้มสะดุดก้อนหิน
ป้าก็สะดุดมันหกล้มลงไปถังก็ทับป้า
ช่วยแม่ด้วย
โกนเรียกแต่ลูกช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
วิ่งมาช่วยเหยียบป่าข้าวโพดเขาเละหมดเลย

วิ่งไม่คิดชีวิตเลยนึกว่างูกัดแม่
มาดูที่ไหนได้ถังทับแม่อยู่แม่หน้าจิ้มดินอยู่
นี่ค่าแรงนะ
หกร้อยแต่เมื่อเช้าทำของของเจ๊ล้มนะ
เอาไปเท่านี้พอ ที่เหลือเจ๊จะหักไว้
แล้วเจ้าของเข้ามาบอกว่าข้าวโพดล้มหมดเลย

วันนั้นก็ไม่มีตังค์จ่ายเขารายวัน
ตอนเที่ยงตรงเขาจะมาเก็บเงินป้าแล้วทุกวันวันละ
สี่ร้อยห้าสิบ อย่าเบี้ยวนะครับ คืนให้ตรงเวลาด้วย
ป้าสัญญาทุกวันป้าจะหาเงินไว้รอเลยทุกวันเลยจ้ะ สห
กรก็ฟ้องมีหมายสารมา
ให้ป้าทำเงินส่งเขาเดือนละ

เขาให้เวลาป้าอีกไม่นาน

คราวนี้ผมเองก็ มันสุขภาพก็ไม่แข็งแรงนะ
ถุงลมโป่งพอง ไขมันอุดหลอดเลือดหัวใจ ความดัน

ผมเครียดมากเลยเพราะช่วยครอบครัวเขาไม่ได้แล้ว
มันมันอัดอั้นตันใจเหมือนกัน

ผมก็สงสาร
ผมก็ทำใจไม่ได้ผมก็เดินออกมา

ผมก็ อยากจะตัดช่องลอยเฉพาะตัวเหมือนกัน
ป้าหมดแรงที่จะสู้แล้ว
พ่อขอโทษนะที่ปล่อยให้ดิ้นรนเพียงคนเดียว
เหนื่อยยากมาตลอดคนเดียวเลย
ทนไปเพื่อทุกวันนี้เราก็ทำเพื่อลูกเรา

อยากขอบคุณพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ค่ะ

แล้วนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของชาวนานะครับ คุณผู้ชมครับ เวลาที่ภัยแล้งมาเยือน ต้นข้าวก็กำลังจะล้มตาย เขานั่งดูต้นข้าวที่กำลังจะตาย พร้อมกับร้องไห้ไปด้วย ถ้าน้ำตาของพวกเขาที่ไหลออกมากลายเป็นน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวให้ชุ่มชื่นได้ก็คงจะดี แต่นี่ดูเหมือนว่าน้ำตาแต่ละหยดหยาดเหงื่อแต่ละ

การทำนามากี่ปีแล้วจ๊ะป้า
ป้าทำหนามายี่สิบกว่าปี
ผมเห็นป้าก้มลงกราบแม่พระธรณีกราบแม่โพศพ
ป้าจะกลับของป้าทุกเช้าที่ป้าออกไปดู
ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณป้าคุณลุงมากนะครับ
กลับขอบพระคุณชาวนาอย่างคุณป้าคุณลุงที่ให้ข้าวให้น้ำกับพวกเรา
พวกเรามีข้าวกินก็เพราะว่ามีชาวนาอย่างคุณป้าและคุณลุง
แล้วอะไรมันทำให้เป็นหนี้เป็นสินขนาดนี้ครับ
กู้มาครั้งแรกก็คือกู้ปุ๋ย กู้น้ำมัน กู้ยาฆ่าแมลง มามาลงนา ครับ
เงินที่ป้ากู้มาในตอนนั้นต้องเอาที่บ้านเราไปจำนอง ไว้ เอาไป จำนองเขาไว้
ก็มีนาสักเท่าไหร่ตอนแรกที่กู้มาครั้งแรกอะครับ

นี่ก็ไม่ใช่ของเรานะเช่าเขา
เช่าเขาทำครับ จ้ะทั้งหมดเลย ทำอยู่สี่สิบกว่าไร่
กว่าไร่ครั้งแรกก็คิดว่ามันจะไปได้ดี
เหมือนเรานัดรถเกี่ยวได้แล้วอย่างนี้
กำลังจะเกี่ยวแล้วด้วยน้ำมาเก็บไม่ทันเกี่ยวไม่ทัน

แต่พอหลังที่น้ำลดแล้วเนี่ยสองคนตายายก็ไม่ท้อทำกันต่อ
อีกปีนึงขอแก้ตัวอีกปีนึงทำนา ก็ไม่ได้
มันภัยแรงก็เลยหยุดหันมาทำไร่ข้าวโพด
อ่าเปลี่ยนอาชีพจากนาไปไม่รอดแน่

ข้าวโพดเนี่ยแล้วเราเอาทุนที่ไหนมาทำมาลุงตอนนั้นหรือไปกู้มาอีก
มาทำพวกสายน้ำพุ่งอะไรใส่ข้าวโพดเนี่ย

ภัยแล้งต้องต้องใช้ตัวนี้ช่วยครับ
ช่วงแรงเราก็มีน้ำลดแต่ว่าพอช่วงฝนฝนตกมาเสร็จแล้วน้ำมันขัง
มันขังน้ำไปไหนไม่ได้ ค่ะ ไปไหนไม่ได้อีก
ข้าวโพดมันเลยเหลืองเพราะข้าวโพดไม่ชอบน้ำมาก
มันยังเหลือให้เราได้สามารถเอาไปขายได้บ้างไหมครับ?
ได้จ้ะ รถเกี่ยวเอารถเกี่ยวมาลงเกี่ยวมันจะได้เป็นเกาะ
ป้าไปขายข้าวโพด ค่ารถเกี่ยวมันเจ็ดพันแปดพันบาท
ป้าไปขายข้าวโพดได้แค่หกพันบาท
เสร็จแล้วท่อที่ป้าไปเอามา ท่อ พี วี ซี ที่ป้าวางในไร่

แล้วเขาขอเก็บรายวันอะไรอย่างนี้
ป้าก็เอามาบาทหนึ่งทองป้าก็ไปขายไปขายได้หมื่นแปด

ก็คือได้เงินจากทองมาไปขายแล้วก็ไปใช้ค่าท่อเขา

เห็นบอกว่าตอนนี้นะ ป้าสัญญากับเขาไว้ใช่ไหมคะ
ว่าเดี๋ยวทุกเที่ยงวัน ทุกเที่ยงวันในตอนนี้คือวินาทีที่เป็นวิกฤตของชีวิต
มันสุดนะสำหรับชีวิตป้า

พอเที่ยงเขาจะมาเก็บเงินสี่ร้อยห้าสิบ
กี่วันนะครับที่ทำสัญญากับเขาไว้

แล้วส่งไปได้เยอะยังป้าจ๋า

วันหนึ่งได้นอนกี่ชั่วโมงอะครับ
ตีหนึ่งป้าต้องลุกมาทำกับข้าว

ป้าก็จะกลับมาเก็บล้างเก็บทำ
ขายข้าวได้รายได้พอได้ไหมครับ
ถ้าวันไหนป้าทำมากป้าก็จะได้ประมาณสามร้อยบาท

กำไรเหลือสามร้อย จ้ะสามร้อยบาท
แต่ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้นะคุณผู้ชมครับ
สามร้อยนี่ไม่ใช่ว่าได้ทุกวันนะ

แล้วทำไมวันที่เหลือป้าถึงไม่ออกขาย
เขามีตลาดนัดใกล้บ้านขายไม่ได้
บางวันป้าขายกับข้าวก็ได้ไม่ถึง
แล้วออกพอเลิกจะขายกับข้าวป้าก็ต้องออกรับจ้างกับลูก
ใครมาจ้างอะไรป้าก็จะไปทุกอย่าง
สู้นะสู้นะลูกนะ

รับจ้างทุกอย่างครับที่ทำได้ที่เขามาหาครับ
ลูกคนนี้ดีกับแม่แค่ไหน
เขาก็ช่วยช่วยป้าทุกอย่าง

เห็นบอกว่าไทยต้องออกจากโรงเรียนเลยเหรอครับแม่

ป้าก็นึกว่าเขาไม่สบายจริง
เสร็จแล้วพอป้าก็บอกกับเขาว่า
ปวดหัวก็ลุกมากินยาซะกินข้าวแล้วก็นอน
เขาก็ลุกมากินข้าวกินยาแล้วเขาก็นอน

เขาก็ขี่จักรยานตามป้าไปอีก
เขาบอกเขาหายปวดหัวแล้วแต่เขาไปช่วยป้า
และสองคนแม่ลูกพูดกันยังไงรู้ไหมครับ
มีอยู่ประโยคนึงเขาบอกว่า
ถ้าจะหยุดเรียนบอกกับแม่ก็ได้
บอกกับแม่ตรงก็ได้ลูก

แม่เลี้ยงหนูมาวันนั้นแม่พูดว่ายังไงนะ
แม่เลี้ยงหนูมาแม่รู้ ว่าคิดอะไรอยู่

ผมก็บอกต่อไปนี้ผมจะช่วยแม่ทำงาน

ทำไมถึงตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนแล้วลูก

เห็นแม่ทำงานคนเดียวเขาก็ปวดเข่าทำไม่ค่อยไหวครับ
ผมก็เลยตัดใจออกช่วยแม่
ก่อนจะตัดสินใจเนี่ยหนูเห็นพฤติกรรมแม่อย่างนี้เห็นนานแค่ไหน?

แล้วหนูไม่เสียดายอนาคตเหรอลูกไทยไม่ได้เรียน

ถามความรู้สึกพ่อบ้าง ลูกต้องลาออกจากโรงเรียนเนี่ยฮะ

ตัวเองก็ไม่ได้เรียนมาแล้วแล้วลูกไหม
คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากเห็นลูกมีอนาคต

แต่ลุงลุงต้องภูมิใจนะเขาเป็นเด็กที่กระตันอยู่มากเลยนะ
เขาไม่ได้คิดเห็นแก่ตัวนะเขาเสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อคนในบ้านของเรา
แต่ก็ผมเป็นห่วงอนาคตของเขา

ไทยเป็นคนสมัครเข้ามาในรายการเราเหรอลูก

ทำไมหนูตัดสินใจสมัครเกมต่อชีวิตมาล่ะลูก
ผมดูรายการที่เขาตอบคำถามกันได้ตังค์
ผมก็เลยเอาเบอร์มาให้แม่ครับแล้วก็ให้แม่โทรมา

จ๋าสรุปกันหน่อยว่าตอนนี้ครอบครัวของเรามีหนี้อยู่เท่าไหร่
ประมาณห้าแสนกว่า

แล้วถ้าวันนี้ไม่มีเงินก้อนนี้ไปใช้หนี้เขาครอบครัวเราจะเป็นยังไงครับ
ป้าก็ไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกัน ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ที่เรารู้ก็คือบ้านต้องโดนยึด
ต้องโดนยึดเพราะมันหลายปีมาแล้ว
งั้นวันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนสักก้อนหนึ่งนะจ๊ะป้าจ๋า
ป้าจะเอาทุนไปต่อลมหายใจตรงจุดไหนก่อนฮะ

ยังไงก็ยังมีที่อยู่ที่อาศัยเนอะเป็นหลักประกัน

ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนอีกเหมือนกัน
ขอให้โชคดีนะขอบพระคุณนะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้นะ
คุณผู้ชมครับหากอาชีพที่เรารักสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของเราได้
มันคงจะเป็นความสุขในชีวิตที่ทุกคนต้องการ
มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของป้าวันนาว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ

ปสี่จ้ะถ้าต่อก็คือปหก

โหป้าตอบได้ที่สุดท้ายเขาหมดเลย
ก็ภาษาไทยมันง่ายจริงแต่มันง่ายสำหรับคนฉลาด

ขอให้โชคดีนะครับฟังคำถามเลยไหมล่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป